คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะว่าประโยคที่บอกว่ามองหน้าหาเรื่องเหรอ

จริงประโยคนี้นี่พูดกันเยอะในช่วงแบบหลายปีก่อนนะ

ล่าสุดนะคะเป็นแก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันตรงจุดกลับรถ
แล้วมีการมองหน้ากันเท่านั้นแหละ
ต่างคนต่างอยู่คนละฝั่งถนนนะมีเกาะกลางเป็นตัวกั้น
ชักปืนขึ้นมาแล้วดวนปืนกันกลางถนนแบบนั้นเลย
ทีนี้หนึ่งในวัยรุ่นนะคะห้อยพระเครื่องประมาณสิบองค์อยู่ที่คอ

พระเครื่องและรอยสักไม่ช่วยอะไรเขาเลยนะคะ
กระสุนเข้าราวนมขวาทะลุหลังซ้ายตายคาที่
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดตีหนึ่งสิบนาทีค่ะ
จะเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคันกำลังจะขี่รถข้ามเกาะกลาง
ก็มีมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มคนตายขี่ผ่านไป แทนที่จะผ่านกันไปเลยใช่ไหม
ปรากฏว่านี่จังหวะผ่านแค่นี้เองนะ สักพักหยุด
น่ะหยุดแล้วเห็นไหมคนนึงหยุดอีกคนวนกลับมา
หันมามองหน้ากันแล้วหลังจากนั้นนี่นี่
กลุ่มผู้ก่อเหตุคนที่ซ้อนท้ายกระโดดลงจากรถละส่วนทางฝั่งคนตายนี่ก็นี่ค่ะ
เดินลงจากรถมาเหมือนกันเห็นไหมสวนกันมาเมื่อกี้เห็นประกายไฟวาบออกมาไหมคะ
เนี่ยท้าทายกันแล้วก็ดวนปืนกันทั้งสองฝั่งเลยอะค่ะฝั่งคนก่อเหตุก็ยิงด้วย
แล้วก็ขี่รถขยับเข้าไปใกล้เรื่อยเรื่อยจนกระทั่งสุดท้ายยิงยิงยิงเสร็จปุ๊บ
ก็ค่อยวนรถแล้วก็ขี่หนีไปนะคะ ตำรวจลงพื้นที่ถนนปทุมธานีลาดหลุมแก้วนะคะ อืม
เจอร่างนายอัศนีหรือว่าโจ้อายุสิบแปดปีหมวกกันน็อกสีดำยังคาหัวอยู่เลยอะค่ะ
โดนยิงเสียชีวิตอยู่ข้างทางแบบนี้นะคะ กระสุนเข้าใต้ราวนมขวาทะลุหลังซ้ายหนึ่งนัด
อย่างที่บอกที่คอเนี่ยห้อยพระเครื่องแบบนี้คุณผู้ชม
สิบองค์ได้อะ เส้นละองค์อะพี่อุ๋ยคือไม่ได้รวมกันนะเนี่ย
โอ้โหเขาห้อยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่คอเขานะคะแล้วก็ศักยันต์เต็มตัวเลยอะค่ะ
ส่วนใหญ่เห็นบอกว่าเป็นพระหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท ตายนะคะ
ใกล้กันเนี่ยมีหมวกกันน็อกอีกสองใบสีสเปรย์อีกหนึ่งกระป๋อง
ส่วนที่ไหลทางมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟจอดอยู่ ห่างไป แปด เมตร มีมีดสปาต้าหนึ่งเล่ม
ปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกซุกอยู่โคนต้นไม้ติดกับร้านค้าริมถนน
ฝั่งตรงข้ามมีปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่ห้าปลอกซองปืนพกสั้นอีกหนึ่งอันนะคะ
แล้วก็มีเก๋งชาวบ้านเนี่ยถูกยิงกระจกร้าวจอดอยู่ด้วย ได้คุยกับนายอาร์มวัยสิบแปดปี
เพื่อนผู้ตายที่มาด้วยกันนี่แหละอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเขาบอกว่า
กับปืนที่ซุกอยู่โคนต้นไม้เนี่ยเป็นของฝั่งเขาเองหลังจากโจ้โดนยิงตายเนี่ย
เขาก็เลยเอามีดกับปืนไปซ่อนไว้ตรงนั้น ตำรวจก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อยู่อยู่มายิงกันได้ไง อามบอกว่าไปฉลองวันเกิดย้อนหลังให้โจ้ที่บ้าน
จนประมาณตีหนึ่งเนี่ยขี่รถกันออกมาสองคน
จะไปซื้อข้าวเหนียวหมูมากินครับแล้วทีนี้จังหวะขากลับอะ
เจอกลุ่มวัยรุ่นสามคนเป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ขี่รถมาสองคันอยู่อีกฝั่งถนนเขาบอกจังหวะที่ สวนยูเทิร์นกันอะ
ที่ขี่สวนกันขนาดสวนกันแบบไวนะพี่อุ๋ย
นี่แล้วกลางคืนด้วยนะ เออตีหนึ่งสิบนาทีสวนกันแบบไวมากนะ
คือฝั่งผู้ก่อเหตุยูเทิร์นช้าอยู่อืม
แต่ฝั่งของโจ้กับอามขี่เฟี้ยวไปเลยอะ
คือดูแล้วมันไม่น่าเกิดเหตุอะไรขึ้นเลยอามเล่าบอกว่า
ฝั่งคู่กรณีกวักมือท้าทายโจ้ก็เลยชักมีดออกมาท้าทายกลับ
แล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นแล้วเนี่ยมันเหมือนจะผ่านไปแล้วพี่อุ๋ยเห็นป่ะค
อ่าจอดไง อ๋อนี่ฝั่งผู้ก่อเหตุก็ก็จอดตรงนี้
ทั้งคู่เลยฝั่งผู้ก่อเหตุคนซ้อนคนซ้อนลงส่วนฝั่งคนตายโจ้ลง
แล้วเดินกันมาแล้วคุณพี่อุ๋ยดูนะมันจะมีประกายไฟวาบออกมา
อันนั้นคือชักปืนยิงกันแล้วนะเนี่ยเห็นไหม
แล้วต่างคนต่างยิงเนี่ยเดินยิงเดินยิงเนี่ย
คนก่อเหตุก็นี่เห็นไหมขี่รถไปแล้วก็ยิงขี่รถไป
แล้วก็ยิงกันอยู่แบบเนี้ยค่ะ แต่ปืนก็มาจากทางฝั่งโจ้เหมือนกันเนี่ยใช่ไหม

แค่นี้ก็รู้กันแล้วเหรอว่ามองหน้าหรือไม่มองหน้า
ก็นั่นน่ะสิคะลองฟังอามเล่าหน่อย
ปุ๊บไอ้โจ้ลงไปถึงโจ้ไอ้โจ้ลงไปจะถามแม่งยิงยิงยิงไหม
มันก็นอนออกไปบอกเพื่อนข้าถูกยิงข้าถูกยิง
แล้วผมก็เดินไปฝากฝากรถพี่ผมให้ผมผมไปช่วยเพื่อนผมดีผมไหว้เถอะ
ผมไปช่วยเพื่อนผมตีพาไปส่งโรงพยาบาลที
เนี่ยครับพี่ความจริง
คือเล่าไปร้องไห้ไปเพราะเพื่อนตายอะค่ะ
เราส่งคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุ
พี่อุ๋ยเชื่อไหมจุดเกิดเหตุอยู่ห่างสพลาดหลุมแก้วสามร้อยเมตร

คราบเลือดยังอยู่ริมถนนอยู่เลยนะคะ
ทีมข่าวเราได้กล้องวงจรปิดมาอีกมุมค่ะ
จะเห็นเป็นจังหวะที่รถปูนขับมาบนถนนตีคู่กับรถของผู้ก่อเหตุ
นี่นี่อีกมุมนึงนะคะเป็นอีกฝั่งถนนหนึ่งนะ
ปูนขี่ขับตีคู่มาแล้วก็มอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุ
สักพักหนึ่งก็จะเห็น
ก็จะเห็นว่ารถของคนตายขี่ตามมา
เนี่ยคือไม่ได้มาด้วยกันไม่ได้ขี่ไล่กันมา
คือจังหวะเมื่อกี้นี้ที่ผู้ก่อเหตุขี่ไปคือกำลังจะกลับรถ

จังหวะสวนกันแค่ตรงนั้นนะคะ

คุยกับชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุเขาบอกกำลังหลับอยู่เลยตีหนึ่ง
เสียงปืนนี่ดังลั่นปั้งรัวมากกว่าสิบนัด
ต้องลุกขึ้นมาดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ชายสองหญิงหนึ่งมีการโต้เถียงกัน
ฝ่ายผู้หญิงบอกว่าอย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถ

แล้วสามคนก็ขี่รถออกไปแบบไม่ได้เร่งรีบ

ตำรวจเรียกอาร์มมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งพอสอบปากคำเสร็จอาร์มบอกว่า

เพราะตอนเกิดเหตุแค่ขี่รถสวนกันแล้วมองหน้าแค่นั้นเอง

แล้วหลังจากนั้นอามบอกว่าฝั่งคนก่อเหตุเปิดฉากยิงก่อน
เราไปที่งานศพของนายโจ้นะคะครอบครัวนำร่างไปประกอบพิธีที่วัดสุทธาวาส ครับ
แม่ของโจ้บอกว่าไงรู้ไหมคะ แม่เตือนลูกแล้ว
ลูกแม่เนี่ยเป็นคนรักเพื่อนมาก รักแบบสุดใจเลยนะ
แล้วก็ชื่นชอบในพระเครื่องก่อนเกิดเหตุสร้อยพระลูกชายขาดไปเส้นหนึ่ง
เพื่อนก็เตือนแล้วบอกเฮ้ยอย่าออกไปไหนเลยล้างไม่ดีว่ะโจ้บอกไม่เป็นไรไม่ถือมันขาดบ่อยแล้ว
ออกไปได้ชั่วโมงเดียว คนโทรหาแม่เลยบอกแม่โจ้ตายแล้ว
แม่บอกว่าแม่รู้นะว่าลูกแม่ก็ไม่ได้เป็นเด็กเรียบร้อยอะไรมากมาย
ก็มีเรื่องชกต่อยกันบ้างอะแหละแต่มันไม่เคยหนักถึงขั้นนี้เลย
แม่เคยพูดกับโจ้แล้วว่ารักเพื่อนได้แต่อย่าไปรักมากกว่าคนในครอบครัว
เพราะสุดท้ายแล้วเวลาเป็นอะไรขึ้นมามีแต่ครอบครัวนี่แหละที่จะร้องไห้ เสียใจ ทำ
เพื่อนเห็นเพื่อนถูกถูกทำร้ายนะ รักเพื่อนรัก เพื่อนมีเรื่องอะไรเนี่ยไม่ได้เลย เขาเป็นคนรักเพื่อนมาก เพื่อน โอ้โหเตือนบอกโจ้ เพื่อนอะ อย่าไปไอ้นี่ให้มากต้องนึกถึง
หัวอกแม่ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมานะไม่ใช่ว่าเพื่อนนะแม่ ที่จะมานั่งร้องไห้แบบเนี้ย บอกไม่ต้องเป็นห่วงแม่ ให้ไปให้สบาย หวังว่าจะให้เขาบวชให้สองปีเองนี้ เขาก็ไปก่อน
แม่พูดถูกนะรักเพื่อนได้แต่อย่ารักมากกว่าคนในครอบครัว
พอถึงเวลาเป็นอะไรขึ้นมาคนที่ต้องแบกรับความเสียใจทุกอย่างเนี่ย ก็คือแม่ค่ะ

เป็นคนรักเพื่อนมากชอบออกตัวแทนเพื่อนเสมอ

ถูกคู่อริรอบยิงมาก็หลายครั้งแล้ว

ผมว่าไม่ใช่แค่มองหน้าหรอก

เราก็ถามทำไมถึงคิดว่ายิงผิดตัว

แล้วอาร์มก็บอกกับเพื่อนว่าจริงแล้ว

โจ้กดหัวอามลงแล้วบอกว่า

โจ้เลยตายแทนค่ะ ผมอยู่ด้วยกันมาตั้งนานเพราะว่าผมก็ไม่เจอไม่ไม่เคยเจอคนชื่ออาร์มเลย แสดงว่าตอนนี้คือเราให้น้ำหนักไปที่ว่า

ยิงคนชื่อ ชื่ออาม ชื่ออาม

เพราะว่าคนชื่ออำมีลูก

เอาเท้าเหยียบอามไว้กับถนน

กูไม่อยากให้มึงเป็นไรให้มึงกลับไปดูลูกอะไรประมาณนี้ เรื่องคดีนะคะตำรวจสภ.ลาดหลุมแก้วก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยแต่ก็ให้
น้ำหนักไปสองประเด็นก็คือความขัดแย้งระหว่างกลุ่มวัยรุ่น กับเรื่องการดวลปืนท้าทายความขลังของพระ เบื้องต้นตำรวจแกะรอยกล้องวงจรปิดดูเส้นทางหลบหนีของผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ จะรีบรวบรวมพยานหลักฐานขอออกหมายจับค่ะ